ผมปานุ่มโหลดแล้วครับ คุณล่ะ เป๊กกี้ก็โหลดแล้ว
โหลดกันหรือยัง โหลดสินะ รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่ว
ไปสามารถรับชมได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วม
กับรายการนี้ได้ด้วยแอป My ไทยรัฐบนมือ
สนับสนุนโดยรุ่นใหม่
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ล้าน
ได้
สวัสดีครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ

ในรายการแข่งขันร้องเพลงที่แสนจะลุ้น
และสนุกสนานเฮฮาที่สุดในขณะนี้นะครับ

ร้องได้ให้ล้าน

เป็นรายการที่มีแต่รอยยิ้มนะครับ

อกจากมีเสียงเพลงแล้วยังเป็นเพลงที่ถูกต้อง
ตามคำแต่งและเนื้อร้องนะคะ
ของผู้แต่งเพลงผู้ประพันธ์เพลงอย่างถูกต้องด้วย
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะสนุกสนานนะครับ
ไปกับรายการของเราและร่วมสนุกเล่นเกมไปพร้อม
ไม่ว่าจะเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแชร์เข้ามาไลค์เข้ามาเล่นเกมนะครับ
แต่ว่าผู้ที่นั่งรออยู่ตอนนี้สิคะคุณป่าไม่รู้ว่าเขาจะได้เงินหรือไม่
ต้องบอกเลยค่ะว่าโงเห้งพวกเขาดีเหลือเกิน
นะคะขอต้อนรับคุณโฟคุณหมิวคุณแมนคุณน้ำทิพย์และคุณหนูตรี

และตอนนี้เราก็มีห้าผู้เข้าแข่งขันมาจากหลากหลายอาชีพ
เพื่อรอเวลาขึ้นมาชิงเงินล้านกับเรา
เริ่มจากคุณโฟหนุ่มน้อยชาวไร่มันสัมปะหลัง
คุณหมิวสาวน้อยนางเอกลิเก
คุณแมนชายผู้ดูอบอุ่นขายของออนไลน์
คุณน้ำทิพย์หญิงใหญ่อารมณ์ดีแม่ค้าขายปลา
และคุณหนูตรีแม่ค้าใจดีขายของกิฟชอป
และผู้ที่ยืนอยู่บนเวทีร้องได้ให้ล้านของเราในสัปดาห์นี้ก็คือ
น้องใบเฟิร์นนักเรียนทุนผู้ซึ่งเป็นเสาหลักของบ้าน
เธอได้ฝ่าฟันผ่านโจทย์เพลงไปแล้วสองข้อใช้ตัวช่วยไปแล้วหนึ่งตัว
มาวันนี้ใบเฟิร์นจะคว้าเงินล้านกลับบ้านไปได้หรือไม่
มาครับมาเอาใจช่วยสาวน้อยผู้มีรอยยิ้มพิมพ์ใจคนนี้กันครับ
ใบเฟิร์นนะครับมาในชุดสดใสเหมือนเดิมสีสัน
วันนี้นะครับก็จะมาเริ่มต้นกันใหม่นะฮะก็จะต้องมาปรับกันใหม่อีกแล้วนะครับ
มาปรับความตื่นเต้นความตกใจอะไรกันใหม่นะครับ
เพราะว่าขึ้นมาใหม่เนี่ยกลับมาตื่นเต้นเหมือนเดิมอีกแล้ว
ใช่ไหมวันนั้นหายไปแล้ว หายไปแล้ว
เป็นไงตื่นเต้นอีกแล้ว เริ่มแล้วค่ะตอน

เริ่มแล้วเอาเริ่มแล้วคุณพ่อยังมาเชียร์เหมือนเดิม

คุณใบเฟิร์นเป็นนักแสดงเป็นนักร้อง

ไม่ใช่เต้นธรรมดาเต้น
หน้าออกด้วย หน้าออกหน้าออกหน้าออก

หน้าคุณป่าไปเยอะมาก

มีแรงดึงดูด รู้สึกว่ามีแรงดึงดูดบางอย่าง

เดี๋ยวจะมากดตุ่มฉันอันนี้ของฉัน

เราจะมากดตุ่มกดตุ่มฉันนะ

ของดีเนี่ยอยู่ด้านนี้ทำไมไม่ไหลไปทางนี้มั่ง

นี่เธอจะพูดเนอทำไมเขาก็รู้หมดว่าเป็นคนสุพรรณ

เดี๋ยวนะพูดเหนอก็ว่ายากแล้ว
ไอ้เยื้องนี่อะไรคะ

ถ้าพูดแบบน้ำย่อยนะเขาเรียกว่า

ไอ้เยื้องยังไม่เคลียร์เลยน้ำย่อยมาอีก
ภาษาสุพรรณถ้าถ้าสำเนียงกรุงเทพเขาเรียกว่าพูดเยื้อง

เขาจะมีเคล็ดลับจากผู้เท่าผู้แก่ของคนสุพรรณ
ถ้าหากว่าเวลาเข้าเมืองหลวงเนี่ยเข้ากรุงเทพเนี่ย

ก่อนไม่มีถนนเส้นบางบัวทองต้องวิ่งอ้อมไปนครปฐม

ถ้าหากว่าไม่อยากให้เขารู้ว่าเป็นคนบ้านนอกเนี่ย
เวลาพูดเนี่ย ต้องให้เราก้มหน้านิดหนึ่ง อ่า
เฉพาะคนสุพรรณเนี่ยสำเนียงที่จะออกเหนือมากที่สุด

ฟอฟ้าอะไรที่มีอักษรหอนำอะไรพวกนี้

ถ้าปล่อย

นี่กระเป๋ารถเมย์ไม่ได้ยินพอเรากดคอลงอย่างเงี้ยมันเสียงมันเบา

น้องแขม

กลัวเข้ามากรุงเทพแล้วเดี๋ยวแบบว่าเปิดเหยียบอ่างกะปิ
บอกว่าถ้าเกิดคนในเราประเทศเราเนี่ยพูดภาษาเดียวกันเมื่อไห

เราก็เก็บเอาไว้ดีนะครับน่ารักดี
แต่มีเรื่องฮาอีกเหมือนกันเนี่ยสุพรรณเนี่ย
คนสุพรรณก็ต้องพูดว่าฉันก็ฉัน

แล้วก็บอกฉันฉันฉันฉัน
ไอ้ที่วางของบนหิ้งเขาเรียกอะไร

อย่างนี้มาจากโคราชได้ภาษาโคราชไหม

ก็ดูก็รู้เราน่าจะพูดจีนได้คล่องกว่า

ไปหนึ่งอาทิตย์แล้วไปฝึกซ้อมอะไรมาเพิ่มเติมยังไงกันบ้างครับ
ก็ไปซ้อมให้แบบฟังต้นฉบับให้เยอะขึ้น เยอะขึ้นอ่าเยอะขึ้น

ใช่ค่ะเพื่อที่จะแบบร้องให้ถูกต้อง
ตอนนี้ก็มาถึงเพลงที่สามกันล่ะเพลงที่สามนี้จะมีมูลค่าสองหมื่นบาทแล้วนะครับตั้งใจฟังให้ดีถ้าพร้อมแล้ว
อินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
โอ้โห คุณป๋าเพลงนี้นะ

พูดถึงชายคนหนึ่ง เป็นไง

เฟิร์นบอกซ้อมมาทุกเพลงเลยยกเว้นเพลงนี้

เอาละครับถ้าน่าจะได้ฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
เพลงที่สามมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
ใบเฟิร์นตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่นค่ะ

ครับ

แล้วก็มาถึงตัวช่วยของเรานะครับจาก
ตอนนี้เหลือให้เลือกได้อีกสองแผ่นป้ายนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ
ตัดสินใจด้วยรอยยิ้มที่แสนหวาน

อ๋อใช่ถ้าเป็นคนปกติอย่างเป๊กเนี่ยร้องไม่ยาก

แล้วยิ่งตอนนี้ตื่นเต้นไงน้ำลายแห้ง

ไม่เท่าไหร่หรอกแต่คุณป่าหน้าหมั่นไส้มาก
เอาน้ำไหมดื่มน้ำไหมคะ ได้ค่ะ เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อยน้ำ

ทำไมคุณพ่อไม่อมก่อนแล้วพ่นใส่หน้าน้องคะ ไก่ ชกมวยแล้ว

อ่ารอเลือดหน่อยสูดหัวลมหายใจลึกนะฮะ
ต้องร้องให้ถูกต้องหมดนะครับทุกคำเลยนะฮะ
ผมว่ามั่นใจเนี่ยทำบอกว่าไม่มั่นใจเคยร้องแล้วด้วยนะฮะ
จะทำได้ดีนะฮะเต้นด้วยนะคำไม่ค่อยซ้ำกันเลยค่ะ
ไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหม นั่นก็ต้องท่องดีดีนะฮะ
เรียงลำดับท่อนให้ดีนะครับระหว่างที่ร้องไปนะครับ

เกือบชนน้องเพลินมองจ้องมีเดินมา ดูท่าทางสง่าถูกใจต้องตาสาวไทยเสียจัง
ลามาลาลิงติงเฮยโอจังลังละเฮยโอจังลัง
จันละจันละจันละจันนี่ จันละจันละจันละจันนี่
หล่อดีมีแฟนหรือยัง
สูงหล่อผิวขาวในตาน้ำข้าวนี่เอ่ย
เอาไหมสาวไทยไว้เชยแอบอิงคันเนยและกอดเกยเคียงข้าง
เกี่ยวละเกี่ยวอันกอกอกออังกังละกอกออังกัง
จันละจันละจันละจันนี่ จันละจันละจันละจันนี่หน้าตีน่ารักน่าชัง
มีแฟนไทยใจช้ำทั้งปี ไม่เคยมีความสุขสบาย โอ้ยฉันละนายความยากจนจัง
มีแฟนรั่งคงนั่งกินนอนกินแถมยังได้บินไปอเมริกา
จอนนี่ที่รัก ฉันสมัครใจไฟปอง สาวไทยใจถึงขอจองโปรดอย่าได้มองว่าไม่มีค่า
ลาละมาลาลิงติงเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา จะละจะละจะละจันนี่ จะละจะละจะละจันนี่คืนนี้โอเค เถิดนา เออ เยี่ยม โอ้ต้องยกนิ้วให้เลยนะครับเพลงนี้ฟังแล้วมันเป็นเพลงที่ร้องยาก จริงๆ คือถ้าร้องคล่อม ร้อง ยาก
จะค่อมยาวเลย เป็นห่วงอยู่ตรงจอนนี่สองจอนนี่มันมีจอนนี่
จอนนี่โอเคแล้ว
ก็มีจอนนี่อีกอันหนึ่งแบบไม่ซ้ำเลยอะแบบโอ้ตายแล้วเก่ง

เป็นนักร้องแล้วต้องมีทักษะอย่างสูงนะครับ

สำหรับเพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
ได้
เพลงที่สาม มูลค่า สองหมื่นบาทนะครับ คุณใบเฟิร์น ร้อง
โจทย์เพลงข้อที่สามที่น้องใบเฟิร์นขับร้อง
จอนนี่ที่รักบอกได้คำเดียวครับไม่ง่ายเลย
เพราะเพลงนี้นอกจากเนื้อร้องจะยากแล้วยังสลับท่อนไปมา
เรียกได้ว่าต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก
ช่วงหน้าเรามาติดตามเอาใจช่วยเธอกันนะครับ
ขอให้ร้องได้นะใบเฟิร์น